ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เช้านี้ทำไมคุณต้องเอาศอกมากระแทกฉันด้วย

หน้ายุบเลยเนี่ยตอนแรกจมูกโด่ง

เอาไปเรื่องของสาวอะไรอะเนยวรัฐา
เกิดเรื่องเกิดราวกันมาพักใหญ่แล้วนะคะ
ว่าแม่ไม่ปลื้มบ้างล่ะแม่ฝ่ายชาย
อีกอย่างท้องก่อนแต่งต้องให้ฝาแฝดคอยมาตอบคำถามให้ตลอดเลย

สุดเนี่ยเขามาควงกันออกรายการกับแฟนเขาคุณพิษกาชัย

ดูซิว่าจะให้สัมภาษณ์คู่กันได้หรือเปล่านะคะสำหรับเรื่องนี้
โอ้ยขี่อูดจ้า สวีทจ้า
เรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมมันนำไปออกโรงมาแก้ข่าว
แล้วก็ปกป้องสาวเนยนะคะของคนรอบข้างอย่าง
ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันพาเรทแฟนเก่า
ออกมาช่วยกันแก้ข่าวกันเยอะเลยทีเดียว
ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าตัวพร้อมหวานใจนักบินเดินทางมา
บันทึกเทปรายการท็อกทะลุดาว
แต่ว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์คู่กันนะคะ
โดยเนยเนี่ยขอสยบข่าวท้องก่อนแต่งก่อน เลยดู นี่
ฉันเอาอะไรมาท้องดูสิดูเอวฉันด้วย

ไม่แบนนะ ใหญ่อยู่เหมือนกัน ทำไมล่ะ

ให้ดูพุงเขาคุณไปดูตรงอื่น
หน้าท้องเขาแบนราบค่ะคุณผู้ชม
ก่อนจะยอมรับด้วยนะคะบอกว่ารู้สึกเครียดกับข่าวนะ
เออมันข่าวมันเยอะไงตัวเองก็รับไม่ไหวถาโถมมาเหลือเกิน
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีโอกาสไปเจอครอบครัวของฝ่ายชายอยู่
แต่ว่าไม่ได้ไปเจอบ่อยนะฮะซึ่งตอนไปเจอเนี่ย
เนยบอกว่าก็ได้รับการต้อนรับจากคุณพ่อคุณแม่บ้านนู้นดีเลย
นะฮะแล้วก็จากมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตที่เกิดขึ้นเนี่ย
ต้องขอขอบคุณฝ่ายชายคุณฤทธิกาชัยนี่แหละ
คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างไม่ห่าง
แล้วก็ให้คำมั่นสัญญาด้วยว่าจะดูแลกันไปตลอดแบบนี้ไปเรื่อยนั่นเองนะคะ
พร้อมทั้งย้ำด้วยว่ายังไม่ล้มเลิกแพลนแต่งงานอย่างแน่นอนค่ะ
เจอกันก็ไม่ได้บ่อยอะไรขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับน้อยขั้นว่าแบบนานทีเจออะไรอย่างนั้นนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกทุกอย่างก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
เนยก็บริสุทธิ์ใจเนยไม่ได้ตั้งใจ
เนยไม่ได้คบใครเพื่อที่ว่าหวังจะหวังมรดกหรืออะไรอยู่แล้ว

อันนี้ก็คงน่าจะเป็นครั้งที่แรงที่สุดที่เจออะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็ยากแต่มันก็ไม่เกินความอดทนที่เราจะอดทนมันไปได้อะไรอย่างเงี้ย

อย่างนี้ค่ะว่าเหมือนแบบเขาก็เหมือนพูดว่าเหมือนแบบอยากให้แบบมั่นใจในตัวของเนย

เขาก็บอกว่าเออยังไงก็เราก็ต้องผ่านไปด้วยกันให้ได้
อะไรอย่างเงี้ยเนยว่ามันก็เนยก็ดีใจนะคะ
เพราะว่ามันทำให้พ่อกับแม่เนยสบายใจขึ้นมาก
เราสองคนคบกันเราก็โตแล้วทั้งคู่
เราก็หวังว่าเราจะได้แต่งงานมีชีวิตคู่ร่วมกัน
เรื่องแต่งงานยัง เป็นสิ่งที่เนยกับพี่ฤทธิ์นะคะ
คิดกันเองอยู่สองคนอะไรอย่างนี้
ว่าแบบคือเหมือนเราคุยกันอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเราแบบเราอยากจะใช้ชีวิตด้วยกัน
ข่าวที่ออกมาคือมัน คือใน ก็ไม่รู้อะค่ะ
เลยไม่รู้ว่ามันมันเป็นอย่างนั้นยังไงมันจริงหรือยังไง
เพราะว่าส่วนตัวเนยเองก็ ยังไม่ได้ยังไม่ได้คุยกับที่บ้านพี่ฤทธิ์อะไรอย่างนั้นนะคะ
ดูหนักจริงนะมรสุมครั้งนี้เธอดูตอบแบบแบ่งรับแบ่งสู้จริงนะ
รู้สึกไม่ค่อยดีด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้เธอแล้วกัน
แต่ว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้เนี่ยเดินไปหาบ้านฝ่ายชายดีกว่า

แต่ดิฉันว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดต้องรอติดตามทอล์กทะลุดาว
ดิฉันว่าน่าจะไขข้อข้องใจได้บ้าง
จะได้รับรู้กันไปเลยว่าตกลงคู่นี้รอดไม่รอดนะ